แต่ห้าโมงเย็นเมื่อวานปิดหีบปุ๊บ
ก็รอดูเลยรอดูนับคะแนนไป
จนตอนนี้ ตาบวม

เขาอยากจะรายงานมากเลย เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ไง

กรกตนับได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เมื่อกี้ใครทวงว่าในห้องข่าวหัวเขียวอยากจะดูข่าวเลือกตั้ง
มา มาพร้อมหรือยัง
นี่คือคะแนนเลือกตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สอสอทั่วประเทศคุณผู้ชมครับ
โดยสรุปสอสอแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขตนะครับพรรคก้าวไกลนะฮะ
ได้หนึ่งร้อยสิบสามเขตครับพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเขต
พักภูมิใจไทยหกสิบแปดเขตครับคุณผู้ชม
พักพลังประชารัฐสามสิบเก้าเขต
พักรวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสาม เขต
แต่ถ้ารวมสอสอแบบบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล
จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งพักเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง
พรรคภูมิใจไทยได้เจ็ดสิบที่นั่งพรรคพลังประชารัฐสี่สิบที่นั่ง
พักรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกที่นั่งครับ
กรกตสรุปจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง
คนจากจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง

สองแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่
คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ครับ ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
หัวหน้าพักเก้าไกลที่ได้สอสอมาเป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้
เมื่อคืนนี้แถลงบอกว่า จำนวนสสที่ได้มาตรงกับตัวเลข
ของโพลต่างๆแล้วมั่นใจว่าพรรคจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
อย่างแน่นอน และย้ำว่าพรรคเล็กที่อาจเปลี่ยนอุดมการณ์เพื่อมา อืม
ร่วมรัฐบาลนั้น คงยากที่จะร่วมงานกัน นะครับนโยบายของพรรค
ก้าวไกลชัดเจน มีลุงไม่มีเรา หากเป็นสองพรรคอย่างพรรคพลัง
ประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติจะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมแน่นอน
อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีพักไหนติดต่อเข้ามา
นะครับ ต่อมานายพิธาได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าจาก ค่ะ
คะแนนที่ได้รับมาจะตั้งใจทำงานให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้
เกิดขึ้นกับประเทศไทยเร็วที่สุดคะแนนเสียงที่ได้รับมาบรรลุ
เป้าหมายที่วางไว้ซึ่งจะสามารถผลักดันหลาย ๆ อย่างตามที่
สัญญาไว้ได้อย่างแน่นอนครับ ขนลุกไหมคะคำว่านายกนายกเมื่อกี้ที่กองเชียร์ตะโกน ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อย่างที่บอกว่า เป็นความรู้สึก จะใช้คำว่า
อนใจไม่น่าจะถูกไหมร้อนใจว่าอยากจะรีบทำให้มันสำเร็จเร็วๆสักทีหนึ่งเพราะว่าเราอุตส่าห์สู้มาตั้งนานตั้งใจมาตั้งนานเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสภาหลายๆอย่างที่เห็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายมานาน เราอยากจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ โหคุณผู้ชมคะนอกจากมีให้สัมภาษณ์เมื่อ คืนนี้ออกมาแถลง อืม
เมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยนะคะตอนดึกเลยเกือบจะตีสองอยู่แล้วอะ
ไม่นอนคุณพิธามีการทวีตข้อความค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ชัดเจน
แล้วนะว่าพักก้าวไกลเนี่ยได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามจาก
ประชาชนทั้งประเทศ ก้าวไกลเนี่ยจะเป็นพรรคสำคัญในการจัดตั้ง ครับ
รัฐบาล แล้วก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากพรรคในเวลา
เที่ยงตรงของวันนี้ค่ะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมรอดูอืม
ในข่าวเที่ยงไทยรัฐได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีความเคลื่อน
ไหวให้ได้ติดตามแน่นอนรวมถึงตอนเย็นห้าโมงครึ่งตอนเย็นเนี่ย
จะขึ้นรถแห่ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่อนุสวรีประชา
ธิปไตยแล้วก็ลานคนเมืองด้วยอันนี้เป็นกำหนดการคร่าวๆของ
ทางก้าวไกลที่จะเกิดขึ้นวันนี้นั่นเองนะคะ ตีหนึ่งห้าสิบห้ายังไม่
นอนตีสองยี่สิบสี่คุณพิธาก็ยังไม่นอนครับ ทวีตอีกฮะพี่น้องประชาชน ค่ะ
ที่รักวันนี้ผมพิธาลิ้มเจริญรัฐชัดและพร้อมแล้วที่จะเป็น
นายกคนที่ สามสิบ ของไทย เรามีความฝันความหวังแบบเดียวกัน และ
เราเชื่อเหมือนกันว่าประเทศไทยที่เรารักจะดีกว่านี้ได้ความ
เปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ถ้าเราเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ความ
ฝันความหวังของพวกเรานั้นค่อนข้างเรียบง่ายตรงไปตรงมาไม่
ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมผมก็จะเป็นนายก
รัฐมนตรีของท่านไม่ว่าท่านจะโหวตหรือไม่โหวตให้ผมก็จะรับ
ใช้ท่านนี่ก็เป็น ข้อความที่เขาก็พูดในการปราศัยครั้งสุดท้าย อืม
ของพรรคก้าวไกลด้วยนะฮะ ใช่ค่ะคือคุณพิธาก็บอกถึงความชัดเจนเมื่อ ครับ
วานนี้เอาจริงตั้งแต่หลังจากปิดหีบแล้วเนี่ยในรายการพิเศษ
เกาะคูหาเลือกตั้งของไทยรัฐ ทีวี นะก็มีการวิดีโอคอล คุยกับอืมครับอ๋อ
คุณพิธาเหมือนกันพี่อุ๋ยภาคภูมิ ซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยคะแนนหรือว่า
โพลต่างนะมันก็ยังไม่ได้ออกมาแบบเต็มที่คุณพิธาก็ยัง
ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนนักแต่ตอนที่มาแถลงที่พักเนี่ย
ความชัดเจนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย
จากก้าวไกลแล้วเนี่ยที่เราจับตามองก็คือมองเพื่อไทยค่ะ
คุณผู้ชมใช่เพราะว่าเพื่อไทยหลังจากที่รู้ผลแล้วเนี่ย

พอพี่เบิร์ตไปเฝ้าที่พักเพื่อไทยตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานนี้เนี่ยที่พักเพื่อไทยในหอประชุมนะครับชั้นเจ็ด
เขาก็มีการเปิดวอล ดูการแถลงข่าวของพรรคก้าวไกลเหมือนกัน

คือคุณพิธาเนี่ยนะครับคือแสดงจุดยืนท่าทีชัดเจน

แต่ต้องบอกว่า พักเพื่อไทย ผมจะใช้คำนี้นะ
ขณะนี้ก็ยังสงวนท่าทีอยู่
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคะแนนมันนับไปได้
มันสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณหกสิบ เปอร์เซ็นต์ เกือบจะ

ถ้าเกิดว่าตีคร่าวคือตัวเลขหกสิบที่แถลงตอนห้าทุ่มถูกไหม
ใช่ นั่นแหละครับก็เลย อ่า
ถ้าจะบอกว่าฝั่งขวาของคุณผู้ชม
ก้าวไกลเปิดทางร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
แต่ตอนนี้เพื่อไทยยังไม่ได้รับปากนะครับ

คุณอิ๊งก็ยังบอกว่าคะแนนมันยังนับไม่หมด
แล้วเพื่อไทยเองก็มีโอกาสที่จะเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน

ใช่คือทั้งคุณเศรษฐาและคุณอุ้งอิ๊งเนี่ย
คือบอกว่าเดี๋ยวสื่อมวลชนเนี่ยโอ้โห
มากันเป็นหลายร้อยชีวิตที่พักเพื่อไทย
เดี๋ยวจะแบบว่าจะต้องรอนานก็เลยลงมาฮะ
ลงมาตอนห้าทุ่มกว่ามาแสดงจุดยืน
บอกว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกเพื่อไทย
แต่อย่างไรก็ตามตามวิถีทางการเมืองพักเพื่อไทยนะครับ
จะให้คนที่ได้เสียงอันดับหนึ่งเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล

แม้ว่าคือคุณเศรษฐาเนี่ยให้สัมภาษณ์

ใจเสียและผิดหวังกับพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่ไม่สามารถที่จะได้คะแนนเสียงได้ที่นั่งอย่างที่หวังเอาไว้
พูดตรงเลยเนี่ยฮะคุณเศรษฐาทวีสินนี่แหละครับคุณผู้ชม
แล้วจุดยืนของพรรคเพื่อไทยจากคุณอุ้งอิง

ใครได้รับเสียงจากประชาชนมากก็เป็นคนที่ได้จัดตั้งรัฐบาล
แน่นอนค่ะอย่างที่เราเคยพูดเสมอไม่ว่าเราจะไปเวทีไหนก็ตาม
เสียงของประชาชนนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น
ประชาชนไว้ใจใครเป็นอันดับหนึ่ง คนนั้นก็ได้เสนอชื่อนายกของพรรคนั้นแน่นอนค่ะ
ขณะที่นายเศรษฐาทวี
สินเนี่ยนะคือจุดยืนก็ประกาศชัดเจนเหมือนกัน ใช่
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าก็จะยึดโยงตามระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละ
พักที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นพักที่มีการฟอร์มทีมรัฐบาล
นักข่าวถามนะ นักข่าวถามว่าเอ๊ะทางเพื่อไทยเองน่ะมีจุดยืนยังไง
ในกรณีที่รวมคะแนนในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
เพื่อที่จะโหวตนายก แล้วก็อาจจะมีการรวมเสียงจากพลังประชารัฐมารวมอยู่ด้วย
เพื่อให้ได้คะแนนไหม คุณเศรษฐาบอกว่าตอนนี้มันยังไกลเกินไป
เดี๋ยวก่อนรอรออีกนิดนึงรอผลอย่างเป็นทางการออกมาก่อนดีกว่า
ก็คือน่าจะหมายถึงวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมาที่หนึ่ง
ก็ต้องให้เขาเป็นคนพูดเรื่องนี้ไปอันนี้คือบรรยากาศเมื่อวานช่วงประมาณห้าทุ่ม
ที่คุณอิงกับคุณเศรษฐาก็สลับกันแถลงนะคะ มีตอบนักข่าวภาษาอังกฤษด้วย
เมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกว่าอะไรนะฝั่งคุณพิธาเนี่ยพร้อมจะยื่นมือไปจับกับเพื่อไทยแล้ว
แต่ฝั่งเพื่อไทยยังสงวนท่าทีอยู่อันนี้ตอนห้าทุ่มอ่า
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นคะแนนก็ยังนับได้ไม่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจนถึงเวลานี้
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูความเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียของฝั่งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
เดี๋ยวให้ดูนะเป็นทวีตของคุณนัทธวุฒิใส่เกลือนี่ฮะอันบนนะ
ถ้าเพื่อไทยแพ้แล้วก้าวไกลชนะผมคงผิดหวังเพราะยืนอยู่ตรงนี้
แต่ยืนยันความพ่ายแพ้ของเราต้องไม่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะของประชาชน
อาจารย์ปิยบุตรครับ มาตอบว่าเราทั้งสองพรรคชนะด้วยกันครับพี่เต้น ครับ
ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันดังที่มติมหาชนเสียงสวรรค์ของประชาชนมอบหมายมาครับ
คือตอนนี้ถ้าดูในโซเชียลดอมดูใน YouTube ตอนพี่พี่ดูใน Facebook อยู่ คือมีคือคนที่ที่รักเพื่อไทยแล้วก็รักก้าวไกลด้วยเนี่ยก็ เชียร์ ค่ะ ครับ ใช่
เชียร์ให้ร่วมรัฐบาลกันเถอะร่วมรัฐบาลกันเถอะแต่คุณผู้ชมครับ การเมืองอะมันมีอยู่นิยามหนึ่ง การเมืองคือเรื่องของการต่อรองเรื่องของนะครับการเจรจา อืมครับ ใช่ค่ะ
ถ้าผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูการรวมตัวเลขนี้ล่ะ ขอแบบที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่งคุณผู้ชมอันนี้เป็นการสมมุตินะนะฮะนี่คือผลการเลือกตั้งนะครับ ในแบบที่นะฮะไม่มีพรรคก้าวไกล ไม่มีพรรคก้าวไกลนะค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมดูดีๆนะ เอาทุกพรรคมารวมหมดเลยแล้วไม่มีก้าวไกล ได้เท่าไหร่ดอม ครับ อ๋อ

คะแนนนะครับแบบไม่มีก้าวไกลนะคุณผู้ชมอย่างงนะอันนี้ไม่ใช่สรุปผลการเลือกตั้งทั่วไปนะแต่ผมเนี่ย ให้คุณผู้ชมได้ดูในผลรวมแบบไม่มีก้าวไกล
อันนี้คือเป็นฉากทัศน์ฉากทัศน์ที่เราตั้งขึ้นมา
ครับสมมุติว่าเขาถ้าถ้าจะคุยกันแบบนี้ แล้วอีกแบบหนึ่งล่ะ อีกแบบหนึ่งเป็นแบบไหนคุณผู้ชม อีกแบบหนึ่งคือแบบที่ไม่มีใครบ้าง แบบที่ไม่มีก้าวไกล และไม่มีรวมไทยสร้างชาติคือ ไม่มีลุงตู่ แต่ยังมีลุงป้อมพลังประชารัฐนะ ไอ๋อครับ ค่ะ อืม สามร้อยสิบคะแนน ด้เท่าไหร่ดอม คุณผู้ชม การเมืองคือเรื่องของการต่อรองนะ ครับ
ว่า พักเพื่อไทยเคยบอกว่าไม่เอาทั้งลุงป้อม และลุงตู่ใช่ไหม
ไหม แล้วถ้าเกิดว่าสองพรรคเนี่ยพลังประชารัฐและรวม ค่ะ
ไทยสร้างชาติ มีการตกลงกันว่างั้น งั้นไม่ให้ลุงป้อมกับ
ลุงตู่อยู่ในพักล่ะ หรือว่าถอนตัวออกไป จะเป็นยังไง ครับ
เพราะอย่าลืมว่าทั้งคู่เนี่ยอย่างอย่างพลเอกประยุจันทร์โอชา
ท่านก็ไม่ได้ลงสอสอด้วยนะคือท่านเป็นแคนดิเดต นั่นแหละคุณ
คุณผู้ชมครับค่ะผมทำให้ดูเฉยนะครับผมทำให้ดูเฉยทั้งแบบ
ไม่มีก้าวไกลแล้วก็ไม่มีก้าวไกลแล้วก็ไม่มีรวมไทยสร้าง
ชาติ นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงแต่เสียงก็ยัง ครับ
บอกว่าเสียงก็ยังบอกว่า เนี่ยอยากจะให้ร่วมกันอันนั้นก็เดี๋ยว
ดูท่าทีของสองพรรคการเมืองนี้ ที่บอกว่าต้องดูเนี่ยพี่เบิร์ตเพราะว่าเมื่อวาน
นี้เมื่อคืนนี้ทางก้าวไกลเองเนี่ยคุณพิธาก็บอกเรื่องเกี่ยว
การทำสมการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็แน่นอนค่ะทางก้าวไกลเองเนี่ย
รู้เหมือนกันว่าหน้าตาวันนี้ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความเคลื่อน
ไหวอะไรเลยต้องมาตามไงตอนเที่ยงตรงที่ทางฝั่งก้าวไกลเนี่ย
เขาจะออกมามาพูดเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมบาง
คนก็นะพอพอเราให้ดูอันนี้ก็แหม่เริ่ม เริ่มเริ่มหัวเสียเริ่มหัวเสียมันเป็น
เรื่องสมมุติ มันเป็นเรื่องสมมุติ ไอ้เรื่องการเมืองมันออกได้ทุกแบบ
ออกได้ทุก หน้าใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะสามารถครับอ่า
ที่จะคุยกันได้เสนอกันได้ลงตัวกันหรือเปล่า นะครับใช่เพราะว่าคุณพิ
เขาก็พูดไงว่า ก็ต้องให้โอกาสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ทำงานด้วยกันมาก่อน อืม ครับ นะครับ
นี้ที่เราให้ดูคือเป็นเพื่อไทยกับก้าวไกลที่มี
แนวโน้มว่าจะรวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ แต่มาดูฝั่งที่อืม
เป็นขั้วรัฐบาลเก่าบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ อย่างพรรคพลังประชารัฐ
ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์
จันโอชา คือสองพรรคเนี้ย ได้คะแนนเสียงรองลงมาจากก้าวไกลเพื่อ

อย่างนี้ฮะกองทัพสื่อมวลชนแห่กันไปที่หน้าพักรวมไทยสร้างชาติครับ

ซึ่งมาร่วมลุ้นผลการเลือกตั้งที่พักนี่แหละ
พลเอกประยุทธ์ก็ลงจากรถแล้วก็เดินฝ่าวงล้อมกองทัพสื่อนะ

นักข่าวพยายามจ่อถามพยายามยิงคำถามใส่ท่าน

แต่นี่พอเดินออกมาถึงตรงที่จะขึ้นรถก่อนที่จะขึ้นรถก็มีพูดเหมือนกันนะคะ
ให้สัมภาษณ์นิดเดียวสั้นประมาณแบบนาทีนึง
ก็เหมือนกับขอบคุณคะแนนเสียงจากประชาชนนั่นแหละ

เนี่ยที่เราทำลูกศรชี้ให้คือพลเอกประยุทธ์ ครับใช่ค่ะ
เข้าพักไปตอนหกโมงเย็นออกมาอีกทีสักสี่ทุ่มสิบนาทีครับ
สีหน้าก็ยังไม่ได้ต่างจากตอนที่เข้าพักไปเท่าไหร่นะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยสี่ทุ่มคะแนนก็เริ่มหลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามาแล้ว อืม
พลเอกประยุทธ์บอกสั้นๆว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากประชาชนคนไทยทุกคน
และยืนยันจะทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุดไม่ว่าหน้าที่นั้นจะเป็นอะไรก็ตามครับ
ขอบคุณประชาชนคนไทยที่รักทุกคนนะครับ
วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ให้มากับ
สสเขตนะครับ แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติด้วยนะครับ
นะครับไม่ว่าจะในหน้าที่ใดก็ตามนะครับ

นะครับก็ขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย

นะวันนี้เคารพในในวิถีประชาธิปไตยในการเลือกตั้ง

มีลุงตู่ไปแล้วจะไม่มีลุงป้อมได้อย่างไร

หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหน่อยครับนี่ฮะ
ท่านก็ขึ้นโพเดียมแถลง
หลังรู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการบางส่วนนะครับ

ต้องขอขอบคุณนักข่าวนะครับนัก

แล้วก็ขอบคุณเสียงจากประชาชน
หลังจากนี้ จะไปดิวจะไปจับมือกับพักใดหรือเปล่า
ฟังจากท่านเองดีกว่า อ้าวก่อนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักข่าวนะครับที่มากันเยอะแยะทั้งฟ้ามูดินนะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ให้กับพรรคพลังประชารัฐของประชาชนนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ให้คะแนนเสียงกับพรรคพลังประชารัฐ
ไว้ว่ากันนะครับยังยังไม่มี
ยังต้องรอกันอีกนะครับ เพราะว่ายังยังรับไม่เสร็จยังไม่นิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ คลิปที่เราเปิดให้
คุณผู้ชมดูเราไม่ได้ตัดอะไรไปเลยนะ รวมๆแล้ว สามสิบหกวินาที นักข่าวบางคนบอกเออไม่ค่อยเห็นการแถลงที่สั้นขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้นักข่าว คือ แป๊บเดียวมาก ค่ะ ฮะ เออ
ซักถามด้วยครับพลเอกประวิตรพูดจบปุ๊บก็ลงจากเวทีเลย นักข่าวเนี่ยมีบางคนพยายามถามนะว่าหลังจากนี้จะมีดีลไปจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค
ไหนหรือไม่พลเอกประวิทย์ตอบเพียงว่ายังไม่ได้คุยกัน
แล้วก็เดินออกจากจุดแถลงข่าวไปทันทีครับ